เราเคยนำเสนอข่าวไปว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปบีบคอเด็กอายุสิบสามปี
ลากเข้าป่าข้างทางแล้วบังคับให้เด็กคนนี้
อมนกเขาให้กับเขาสุดท้ายจับได้แล้วนะ

อายุสิบเจ็ดปีไปบังคับเด็กสิบสามทำแบบนั้น

พลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานี
พร้อมกับชุดสืบสวนแถลงการจับกลุ่ม
ขอใช้ชื่อว่านายเอแล้วกันนี่อายุสิบเจ็ด
นายเอครับเป็นชาวอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี
เขาก่อเหตุก็เอาไปหาเด็กคนหนึ่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะ
มือบีบคอบังคับเข้าป่าแล้วก็ไปอมนกเขากัน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นของวันที่สิบพฤศจิกายน
เด็กผู้ชายผู้เสียหายก็ปั่นจักรยานเล่นอยู่หน้าบ้าน
คนร้ายเดินเข้าไปบีบคอลากเข้าป่า
บังคับให้อมนกเขาแก้ผ้าหมดเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังวัดวิเวกบุรพาชัย

พร้อมขู่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะจะกลับมาฆ่าให้ตาย
คือบังคับให้เด็กอมของเขาแล้วเขาก็อมของเด็กด้วยเหมือนกัน
ใช่คือแบบผัดกันทำอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ไปขู่ว่าถ้าเกิดบอกใครจะฆ่าให้ตาย
หลังเกิดเหตุน้องก็ตกใจนะฮะ

ก็ร้องไห้ร้องห่มก็เลยพากันไปแจ้งความ
น้องก็กลัวมากนอนไม่หลับเลยร้องไห้ตลอดเลย
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่เร่งหาตัวคนร้าย
เพราะมันมีภาพเป็นบ่อแสจากกล้องวงจรปิด
มันมีภาพว่ามีคนเดินลักษณะแบบนั้นอะไรแบบนี้นะฮะ
ขณะที่กำลังขนส่งสินค้าคือมีชาวบ้านแจ้งบ่อแสว่า
ไปเจอไปเจอผู้ต้องหาคนนี้
ขณะกำลังขนส่งสินค้าลงจากรถบรรทุกบริษัทขนส่งที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
ควบคุมตัวไปสอบสวนนะ
ผู้ก่อเหตุสารภาพว่าสาเหตุที่ทำลงไป
เนื่องจากว่าเขาชอบคนเพศเดียวกัน
แล้วก็เขาบอกว่าเขาดูหนังโป๊ในโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เกิดอารมณ์จึงก่อเหตุดังกล่าวขึ้นมา
ก็ต้องมีการไปสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพด้วย
ถึงว่าตัวน้องที่เป็นผู้เสียหายนะก็ต้องควบคุมตัวไป

เพราะว่าอายุเพียงสิบเจ็ดปีก็เป็นเยาวชนอยู่เหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็สุดท้ายก็ตามจับได้นะครับ